สนับสนุนโดยบัตร บี เฟิร์ส Smart Rabbit Chelsea จากธนาคารกรุงเทพ
กลับมาในช่วงนี้น้องใบตองพร้อมไหม พร้อม

แต่ว่าเดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปเที่ยวดีกว่านะคะ
คราวนี้พาไปเที่ยวที่จังหวัดตราดค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นการท่องเที่ยวแบบวิถีชุมชนเชื่อมระหว่างไทยกัมพูชานะคะ
จากจังหวัดตราดจากจังหวัดตราดประเทศไทยของเรานี่แหละ
มุ่งสู่จังหวัดเกาะกงประเทศกัมพูชาค่ะ
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวระหว่างสองชุมชนด้วยนะคะ
ติดตามได้กับคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มเลยค่ะ ปักหมุดจุดเริ่มต้นการท่องเที่ยววิถีชุมชนเชื่อมโยงไทยกัมพูชา จากจังหวัดตราดมุ่งสู่จังหวัดเกาะกง ตามเส้นทางขององค์การบริหารการพัฒนาพื้นที่พิเศษ เพื่อการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนหรืออพทเริ่มกัน
ที่ชุมชนชาวประมงที่บ้านไม้รูดตำบลไม้รูดอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราด
ที่นี่นักท่องเที่ยวจะได้ชมความสวยงามของเรือประมง
หลากหลายสีสันที่จอดเรียงรายอยู่เหนือน้ำ
ตามท่าเรือของชาวบ้านริมคลองไม้รูด
เป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ที่นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนต่างเก็บภาพนี้กลับไป
อีกทั้งยังเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตผู้คน
ที่ทำอาชีพประมงมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
จากนั้นไปปล่อยปูสู่ทะเลของโครงการธนาคารปู
ที่ชาวบ้านมีแนวคิดหลักคือขอความร่วมมือจากชาวประมงท้องถิ่น
ให้นำแม่พันธุที่มีไข่ล้นกระดองมาบริจาคธนาคารปูเพื่ออนุบาล
ให้ลูกปูฟักตัวก่อนปล่อยกลับคืนสู่ทะเลเป็นแหล่งอาหารที่ไม่มีวันหมดไปของชุมชนบ้านไม้รูด
และไปทานก๋วยเตี๋ยวกั้งตัวโตชามนี้ที่ชาวประมงออกเรือไปหามาได้
รับรองว่าอร่อยสะอาดสดใหม่ให้เยอะอย่างแน่นอน
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ภายในชุมชนยังมีสิ่งอันซีนอีกแห่งหนึ่ง
ส่วนที่เรียกว่าบ่อยวนเพราะคนที่ขุดพบนั้นเป็นทหารเวียดนาม
ที่มาขับไล่กองทัพฝรั่งเศสที่ตั้งฐานทัพในจังหวัดเกาะกงให้ออกไปจากดินแดนแถบนี้ในสมัยนั้น
และไปนั่งชิวรับลมบริเวณชายทะเล
ท่ามกลางหาดทรายที่ขาวสะอาด

ที่อยู่คู่กันมานานกว่าร้อยปี

ไร้การปรุงแต่งจากการหาผลประโยชน์

ยังพบต้นเสม็ดแดงขนาดใหญ่

ถือเป็นพันไม้ที่หาชมได้ยากในปัจจุบัน

บ้านหาดเล็กตำบลหาดเล็กอำเภอคลองใหญ่
สุดแผ่นดินไทยปลายทางหลวงหมายเลข๓
ก่อนผ่านไปยังเกาะกงประเทศกัมพูชา
ที่นี่เป็นแหล่งซื้อขายแลกเปลี่ยนสินค้า

มาซื้ออาหารเครื่องดื่มและผลไม้

ซื้อสินค้าประเภทน้ำหอมแว่นตา

นั่งรถต่ออีกสักระยะก็จะถึงเกาะกง

ที่มีชื่อว่าปัจจันคิรีเขต

ได้เสียดินแดนนี้ไปให้กับประเทศฝรั่งเศส

ในสมัยที่นิยมล่าอาณานิคม

ที่อยู่ห่างตัวเมืองประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร

เมื่อถึงจุดหมายต้องต่อเรือของชาวบ้าน
แล่นถวนน้ำประมาณครึ่งชั่วโมง
ท่ามกลางความสวยงามของธรรมชาติ

ยังมีความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้
ปราศจากการบุกรุกของกลุ่มในทุน

เพราะน้ำตกตาไตมีความสวยงามเป็นอย่างมาก

ชั้นแรกมีความสูงประมาณ ห้าถึงหก เมตร
ชั้นที่สองสูงประมาณ สิบสองถึงสิบห้า เมตร
ได้รับการพัฒนาให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ได้รับความนิยมทั้งคนในประเทศและต่างประเทศ

ที่ถือเป็นต้นแบบของเกาะกงเลยก็ว่าได้
เพราะชาวบ้านได้บริหารจัดการกันเอง
เรือบริการนักท่องเที่ยวไปยังน้ำตก
เงินทั้งหมดที่ได้ชาวบ้านจะนำไปรวมกัน
แล้วค่อยนำไปแบ่งตามสัดส่วนที่จัดการไว้
รายงานจากศูนย์วิจัยการตลาดการท่องเที่ยวของททท.
มีนักท่องเที่ยวเดินทางสู่จังหวัดตราด
ระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึงปี สองพัน
โดยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวนนักท่องเที่ยว
มีทั้งหมดประมาณหนึ่งล้านหกแสนคน

ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีนักท่องเที่ยวกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน คน

และปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนคน

โดยส่วนใหญ่ยังคงเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย
โดยอพทในฐานะหน่วยงานของภาครัฐ
มุ่งหวังว่าโครงการดังกล่าว

เพราะว่าเขามีผลไม้เยอะในช่วงนี้หน้าฝนแบบนี้เดี๋ยวคุณแม่ดิฉันจะไปเที่ยวเหมือนกันใช่ไปทานผลไม้ก็เดี๋ยวจะฝากซื้อของ ได้ งั้นรบกวนด้วยนะครับ
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวค่อยว่ากัน ช่วงนี้ไปดูเรื่องราวของไก่กันต่อโอ้โหไก่ก็บอกว่าตัวนึงนะ

ไก่ชนนี่ ไก่ชนแบบนี้บอกเลยว่าถ้าราคาเนี่ยเรายังต้องอายอะ

ตัวนี้ตัวละล้านคุณผู้ชมครับไปดูกันหน่อยที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ

คุณชนะอายไหมคะอายไก่ไหม?
ช้าไก่มากกว่าแหมค่าตัวมันช่างแพงเหลือเกิน
โอ้โหตัวละล้านเลยนะครับไม่น่าเชื่อเจ้าไก่ตัวนี้

สำหรับไก่ชนตัวนี้มีราคาสูงถึง หนึ่ง ล้านบาทครับ มีชื่อว่าเจ้าพม่าม้าวิ่งครับอายุ
รวมเนี่ยสองกิโลกรัมหกขีดของเฮียอันหรือว่านายชานรงค์จิต ขออภัยครับชานรงค์ชื่นจิตอายุสามสิบหกปีเจ้าของซุ้มไก่ชนอันสารพีที่อยู่ในตำบลหนองพึ่ง

นี่กำลังยืนอยู่กับคนที่เขามาซื้อก็คือนายเสกสรรนันตาอายุ สามสิบ ปีเจ้าของซุ้มไก่ชน
สิริกัญญาฟาร์มจากอำเภอเดียวกัน
โอ้โหหอบเงินสดจำนวนหนึ่งล้านบาทปึกใหญ่ๆมาแลกกับไก่ชนท่ามกลางสักขีพยานที่เป็นเซียนไก่จำนวนมาก

นอกจากนี้ในฟาร์มแห่งนี้เขาก็มีไก่ชนอีกหลายตัวเลยนะครับที่มีเอาไว้สำหรับเพาะพันธุ์แล้วก็เอาไว้ขาย ด้วยนะ ครับนี่ ไงคุณอยู่

ใช่ เขาบอกว่าไก่ชนที่พร้อมลงสนามจำนวน ห้าสิบ ตัวตอนนี้เขาเลี้ยงไว้อยู่ ก็มีไก่ชนตัวที่ขายเนี่ยซื้อมาในราคา แปดหมื่น บาทก่อนนะ
ต่อมาเนี่ยไปลงแข่งมาสามครั้งผลปรากฏว่าชนะรวดสามครั้งครับ
นายเสกสรรเนี่ยเขาไปดูมาเห็นแววจึงอยากได้ไปเป็นพ่อพันธุ์ติดต่อซื้อครั้งแรกเคาะราคากันที่ห้าแสนบาท

ยังยังไม่ขายคุยไปคุยมางั้นล้านหนึ่งโอเคตกลง

เออบอกอย่างนี้แต่แรกก็ขายแล้ว
อคุยกันจบลงที่หนึ่งล้านนะครับ
ซึ่งทางด้านนายเสกสรรผู้ซื้อกล่าวว่าเห็นลีลาการชนของเจ้าพม่าม้าวิ่งเนี่ยแหละฮะ
รู้สึกชอบเพราะว่ามันไหวพลิบดีเป็นมวยชาญฉลาดเป็นประเภทบ็อกเซอร์
ไม่ได้ใช้กำลังแต่ใช้รูปความแพรวของมัน
ใช้สติปัญญาด้วยใช่ไหม ไก่เขาแบบคิดได้แบบนี้ไหม คิดได้นะว่าเขาเป็นไก่ชน ประมาณนั้น มันมีลีลามีสไตล์การสู้
ที่ไม่เหมือนใคร ค่ะ ชอบไก่ตัวนี้เพราะอะไรครับ อ๋อเพราะลีลาการชนนะครับลีลาการชน ไอ คิว มันดีครับ ฉลาด เราซื้อไป
ทำอะไรครับ อ่าตอนนี้ทำพ่อพ่อพันธุ์ไปก่อนนะ
จากนี้น้องใบตอง ค่ะ ซุ้มไก่ชนอันสารพีเนี่ย
เคยขายไก่ชนชื่อเจ้าประดู่ชูทงชาย
ในราคาหกล้านหกแสน

โอ้โหอิจฉาไก่เหมือนกันเนาะเราบางที
คุณชนะลองไปชนดูไหม เผื่อคุณจะมีค่าตัวเพิ่มขึ้นบ้าง
มีคุณผู้ชมส่งมาเลยหน้าแกงไก่จังจะได้กินแกงไก่ที่แพงที่สุด
ถ้าอยากกินแกงที่แพงเนี่ยคุณต้องไปกินที่ใต้

มันไม่ใช่เป็นเพชรพลอยมันเผ็ด

เพราะว่าเราจะเคยเจอข่าวเลย
ช่วงฝนตกต้องดูแลให้ดีงูลงงูเหลือมไปกินไก่ชงไก่ชน
ดายตายเลยอะ ร้องไห้เลยเพราะราคามันแพงมาก
เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวคุณชนะจะพาเราไปเลือกซื้ออุปกรณ์การเกษตรใช่ไหม
ใครที่อยากจะทดลองปลูกพืชผักสวนครัว ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ในกรุงเทพนี่แหละครับ
ร้านนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปกันหน่อยในช่วงของมหัศจรรย์แห่งเมล็ดพันธุ
ร้านนี้ดูแลดีแล้วก็ตอบโจทย์คนที่อยากจะปลูกพืชผักสวนครัวเป็นอย่างดีครับ

สนับสนุนโดยบริษัทเจียไตเมล็ดพันธุ์ตราเครื่องบินคุณภาพดีการันตีความงอก
คุณผู้ชมครับได้มาแล้วบางส่วนนะครับที่จะไปปลูกพืชผักสวนครัวนะครับ
ที่เห็นอยู่นี้เนี่ยก็มีกระถางเล็กน้อยรวมไปถึงดินที่เราจะใช้ในการปลูก
นั่นเองครับแต่ว่ามันยังไม่พอที่ขาดไปครับก็มีพวกอุปกรณ์ขาดปุ๋ย
รวมไปถึงเมล็ดพันธุ์อันนี้สำคัญสุดนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลือกกันข้างใน
ซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จรุงรักเกษตรร้านแห่งนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณซอย
รัชดาพิเศษห้าสิบสี่ ไม่ไกลไม่ไกลอยู่ใจกลางเมืองนี่เองนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วก็ร้านแห่งนี้เขาบอกว่ามีครบทั้งปุ๋ยทั้งเมล็ดพันธุ์
รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างไม่รอช้าเข้าไปเลือกด้วยกันกันเลยครับ
เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อกี้ผมเลือกสินค้าจนเมื่อยไปหมดแล้วได้มาทั้งเมล็ดพันธุ์
มีกระถางดินรวมไปถึงปุ๋ย
ตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับผู้จัดการร้านจรุงรักเกษตรกันหน่อยนะครับ
อยู่กับผมแล้วตอนนี้คือคุณจรินสุภาโสดครับ
สวัสดีครับ

นอกเหนือจากเมล็ดพันธุ์กระถางต้นไม้รวมไปถึงดินแล้วเนี่ย
ยังมีอย่างอื่นที่ขายให้กับผู้ที่สนใจที่จะปลูกพืชพันธุ์สวนครัวไหมครับ
ร้านเรามีสินค้าหลายอย่างนะคะ ครับ
ส่วนใหญ่เกี่ยวกับอุปกรณ์การเกษตรทั้งหมด
มีตั้งแต่เมล็ดพันธุ์พืช

แล้วก็ปุ๋ยยาทั่วๆไป
สินค้าของเราเนี่ยส่วนใหญ่กลุ่มเป้าหมายที่มาที่ร้านของเราเป็นใครบ้างครับ
กลุ่มเป้าหมายทางร้านเราส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าครัวเรือน นะคะ โดยทั่วไป ครับ
แล้วก็มีเกษตรกรบ้างแต่ประปรายน้อยหน่อย
แต่ถ้าเป็นครัวเรือนเนี่ยจะเยอะมาก
แล้วสินค้าของเราครับสินค้าของเราในส่วนใหญ่มาจากของที่ไหนเอ่ย
ถ้าเป็นหัวใจหลักจริงๆก็คือจากบริษัทเจียไต ผู้ที่สนใจเนี่ยพอมาซื้ออุปกรณ์ของเราไปรวมไปถึง
เรามีการบริการหลังการขายยังไงบ้างไหมครับ หลังการขายเอ่อก็ดูแลเกี่ยวกับความสมบูรณ์ของต้นของดอกของผล
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคพืชโรคแมลง
อันนี้เราก็จะมีนักวิชาการช่วยแนะนำให้ได้บ้าง ตอนนี้มีสินค้าตัวใหม่

ชื่อว่าชุดสนุกปลูกผักโตเร็ว
ในนี้มันจะมีเมล็ดพันธุ์ให้สามชนิด มีต้นอ่อนทานตะวัน แล้วก็มีตัวเหมียวอ่าก็คือครับ ครับผม
แล้วก็มีอัลฟาฟ่า สามชนิด สามชนิดนี้เขาบอกว่าปลูกง่ายโตเร็ว เชื่อเหลือเกินนะครับ
ว่าคุณผู้ชมที่ดูเราอยู่ตอนนี้น่าจะสนใจแล้วล่ะที่จะปลูกพืชพันธุ์เกษตรสวนครัว
ตอนนี้เนี่ยถ้าสนใจแต่ยังไม่รู้จะมายังไงรวมไปถึงอยากทราบข้อมูลเพิ่มเติม
ตรงนี้ทางคุณผู้ชมทางบ้านจะสามารถโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือติดต่อทางร้านได้อย่างไรบ้างครับ
ของเราเบอร์ติดต่อทางร้านนะคะ เป็นเบอร์ ศูนย์ สอง ห้า แปด ห้า
ไอ ดี ไลน์ของเรานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด แปด ค่ะ ครับ
เอาล่ะสองช่องทางนี้คุณผู้ชมสามารถจดได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์รวมไปถึง ไอ ดี ไลน์
ก็สามารถพูดคุยสอบถามกันเกี่ยวกับข้อมูลต่าง
ที่จะใช้ในการปลูกพืชผักสวนครัวเรา
รวมไปถึงอุปกรณ์ต่างๆที่คุณผู้ชมนั้นสนใจเกี่ยวกับการเกษตรด้วยนะครับแหมช่วงนี้ต้องขอขอบคุณคุณจรินมากเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้กับ ยินดีมากค่ะ
เราในวันนี้แต่ผมยังไม่ไปไหนนะ เดี๋ยว ผมจะไปเลือกต่อ แล้วเดี๋ยวจะไปคิดตังกัน เพราะว่ามีมากมายเลยที่ผมเลือกเอาไว้ทั้งเมล็ดพันธุ์ ค่ะ
รวมไปถึงกระถางและปุ๋ยที่ จะใช้ ในการ บำรุงดินบำรุงพืชครับ อุปกรณ์ค่ะ ยินดีค่ะ
ร้านนี้นี่มีครบแล้วนะครับขอแค่คุณผู้ชมมีใจอยากจะปลูกเดินทางเข้าไปเนี่ยนะครับ

ดิฉันเห็นแบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเราน่าจะปลูกผักได้
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฝากคุณชนะปลูกแล้วก็ตัดมาให้ทานด้วยแล้วกัน นะคะ
ตอนนี้ขึ้นเพียบเลย
หมายถึงดอกผลใช่ไหม
ช่วงหน้ากลับมารับรองว่ามีของกินครบเลยทั้งอาหารคาวอาหารหวานผลไม้สักครู่ค่ะ ครับ
สวัสดีครับอาหารของดอกผลไข่